มาดูบุคคลที่เดินตามรอยพ่อของแผ่นดินกันบ้างนะครับ
เป็นเกษตรกรที่จังหวัดสงขลาครับ
ก็ได้ทำการเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
จนทำให้คุณภาพชีวิตของตนเองนั้นดีขึ้นนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
ในหลวงทรงพูดว่าเอ๊ะ คนที่ทำสวนยางนะถ้าถ้าถ้ามีปลูกไว้มากถ้าไม่มีใครซื้อกินไม่ได้
ฉะนั้นให้ปลูกพืชอื่นไว้บ้าง ก็เลยลงมาที่นี่ก็เลยปลูก ก็ปลูก เนี่ยผสมผสาน
กว่า สามสิบ ปีที่ประภาสสุวรรณรัฐ อายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา
น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เกษียณราชการครูประภาษณ์จึงทุ่มเทกับการทำสวนอย่างเต็มที่
เพราะก่อนหน้านี้ใช้เวลาทำแค่ช่วงว่างจากงานราชการครู
ครูประภาษณ์ยืนยันว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ทดลองทดลองอยู่อย่างอยู่อย่างไม่ต้องใช้ใช้เงินเลยนะครับ
หนึ่งสัปดาห์ทดลองในในใช้ใช้ของในสวนที่ที่ปลูกนะครับ
ปลูกแบบพอเพียงปลูกแบบทุกอย่างที่ปลูก
ปลูกปลูกหมดปลูกทุกอย่างที่ที่ที่เอามากิน
ก็เลยหนึ่งสัปดาห์ลุงไม่ไม่ได้จ่ายเบี้ยสักบาท
เพราะมีครบหมดครับมีตั้งแต่ปลามีเป็ดมีผลไม้
มีเกือบทุกชนิดครับผักก็ไม่ต้องซื้อปลูกง่ายๆก็
ก็อยู่ได้คิดว่าตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ก็คือปลูกเพื่อกินอยู่ได้ทดลองแล้วทดลองแล้วอยู่ได้
ที่สวนของครูประภาษณ์ปลูกมะนาว ส้มโอ ตะไคร้
กล้วย นาข้าว และบ่อปลา โดยจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
เช่นเดียวกับประวัติทองการอายุ สี่สิบสี่ ปี
ที่เริ่มหันมาทำเกษตรแบบผสมผสานได้ประมาณหนึ่งปี
จากเดิมที่ประกอบอาชีพกรีดยางพาราอย่างเดียว
ทำให้ตอนนี้มีรายได้จากการขายผัก ไข่เป็ด และปลา เป็นรายได้รายวันมากขึ้น
ช่วงแรกช่วงตอนแรกยังยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
พอมาระยะหลังเริ่มเก็บผลผลิตได้ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับ
อย่างน้อยค่าใช้จ่ายของครัวเรือน เราประหยัดตรงนั้นลงเยอะ

นอกจากเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
ประวัติยังนำคำสอนเรื่องความซื่อสัตว์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
ซื่อสัตย์ ครับผม มัน มันเกี่ยวโยงเกือบทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ความรู้สึกผมนะครับ ผมภูมิใจนะครับที่ได้เกิดมา ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของท่าน มีแบบอย่าง ให้เห็น เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยว่า ทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมิ
มหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชประสงค์ให้เกษตรกรสามารถพึ่งตัวเองได้
และไม่ปลูกพืชเกษตรเพียงอย่างเดียว
เพราะจะเกิดความเสียหายง่าย
เนื่องจากความแปรปรวนของตลาดและความไม่แน่นอนของธรรมชาติ
รัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ที่พระราชทานมา
เพื่อแก้ปัญหาจากปัจจัยต่างในภาคการเกษตร
ได้รับการพิสูจน์และยอมรับในหมู่เกษตรกรแล้วว่า
สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
และทำให้เกิดความสมบูรณ์ภูมิสุขขึ้น
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน